ดวงรายปักษ์ สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหรอุตราสาม ดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม
ท่านจะดูไม่ดีไม่มีเสน่ห์ไม่เป็นที่ถูกตาถูกใจของเพศตรงข้าม
มักทำความเดือดร้อนหรือทะเลาะวิวาทขัดใจกับคนต่างเพศ
หรือคนต่างเพศนำปัญหาที่ไม่พึงปรารถนามาสู่ท่าน
ถ้ากำลังมีแฟนก็จะทะเลาะกับแฟนบ่อยๆ
บางรายอาจรุนแรงถึงขนาดบอกเลิกรากัน
หากมีปัญหาไม่เข้าใจกันกับแฟนในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวัง
เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าท่านแต่งงานอยู่กินกันแล้ว
คู่ของท่านจะนำปัญหานอกบ้านเข้ามาเป็นเรื่องของครอบครัว
ทำให้ขัดใจกันบ่อยๆชีวิตคู่ไม่สงบสุข
จะมีบางท่านที่คู่รักคู่สมรสเข้ามาช่วยเป็นกำลังใจ
สนับสนุนการงานของท่านบ้าง ท่านกับญาติสนิทมิตรสหาย
พี่น้องที่ห่างเหินกันไปนานจะส่งข่าวคราวมาหา
หรือกลับมาติดต่อใกล้ชิดกับจุดเดิมอีก ท่านมีผู้ใหญ่คอยชูชุบอุปถัมภ์เป็นที่พึ่ง
หากท่านมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรบ้าง จะมีผู้ใหญ่หรือผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้
เว้นแต่เรื่องรักใคร่ภายในครอบครัว การเงินได้มาจากการงานที่ทำอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่
และจะมีโอกาสได้โชคลาภทางการเงินจากการเสี่ยงบ้าง แม้จะไม่มากนัก บางท่านมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่
มีโอกาสหมุนเงินมีสภาพคล่องดีขึ้นการเงินอยู่ในจังหวะที่ดีการขอความช่วยเหลือทางการเงิน
การออกเงินออกหมุนหาผลประโยชน์ก็เป็นไปได้ด้วยดี ท่านที่ขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะ
หรือคิดจะเดินทางไกล ขอให้รอบคอบขึ้นรถลงเรือ ขอให้มีสติ งดการดื่มสุรา
งานที่ท่านมอบหมายให้ญาติหรือบริวารปฏิบัติจะมีปัญหา ยุ่งยากจนท่านต้องเข้าไปแก้ด้วยตนเอง
ระวังงานด้านเอกสาร หนังสือจะนำความยุ่งยากมาให้
ด้านสุขภาพท่านจะมีอาการไม่ปกติเกี่ยวกับลำไส้
ระวังอุบัติเหตุ หกล้ม ฟกช้ำดำเขียว
บางท่านที่เคราะห์หนักจะได้รับภัยถึงขั้นต้องผ่าตัด
ชาวราศีพฤกษกหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ถึงสิบสี่ มิถุนายน ท่านคงยังไม่พบคนถูกใจในขณะนี้
มิตรต่างเพศที่เข้าใกล้ท่านอยู่ในขณะนี้จะทำให้ท่านทุกข์ร้อนใจ
อาจพบคนดีถูกใจแต่มีเจ้าของที่ไม่ปรากฏตัวอยู่
แล้วการด่วนรีบเข้าไปหาจึงนำความยุ่งยากมาสู่ท่านในระยะยาวได้
ถ้ากำลังมีแฟน มีคนรักอยู่แล้ว
คนรักของท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรือมีปัญหาทุกข์ใจ
ท่านเข้าไปก็ต้องพลอยร้อนใจไปด้วย จึงจะได้ชื่อว่ารักกัน
และร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ท่านจะได้รับความเมตตา
ในรูปการช่วยเหลือที่เหมาะสมกับปัญหาของท่านจากผู้ใหญ่
ผู้บังคับบัญชา นายจ้างที่เป็นเพศตรงข้าม
แต่สูงอายุกว่า ท่านอาจถูกกล่าวร้าย
หรือซุบซิบนินทาบ้างก็จงวางเฉย
อย่าไปถือเป็นประเด็นสำคัญ ขอให้ข้ามปัญหาเหล่านี้ไป
ก็จะเป็นการดีแก่ท่าน ญาติมิตรจะนำเรื่องที่เขาคิดว่าดี
มาชักชวนท่าน เช่น เสนอแนวทางการลงทุน
ทำธุรกิจที่ต้องเสี่ยงโชคให้ท่าน ขอให้ท่านยับยั้งใจไว้
อย่ารีบด่วนเข้าร่วม เป็นโอกาสหรือจังหวะที่ดีสำหรับท่านที่อยากจ
ก็มีโอกาสจะได้งานที่มั่นคง และผูกกับดวงของท่าน
แม้ในระยะแรกนี้จะเริ่มต้นด้วยรายได้ที่ค่อนข้างต่ำไปบ้างก็ตาม
ท่านที่มีเป้าหมายจะเจรจาธุรกิจขอให้รีบทำ
เพราะโชคกำลังอำนวยให้ท่านอยู่พอดี จะมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จสูงมาก
ระยะนี้เป็นเวลาแห่งการมีลาภ
ท่านจะมีลาภเป็นเงินทอง สิ่งของมีค่าเข้ามาอย่างไม่คาดคิดว่าจะได้รับ
ท่านจะมีลาภลอยประเภทถูกรางวัลหรือถูกลอตเตอรี่
เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะจรเข้ามาในช่วงนี้
อาจได้รับหนี้สินจากลูกหนี้ที่หายไปนาน
นำมาชำระคืนท่าน จึงหมุนเงินใช้จ่ายอย่างไม่ต้องกลัวสภาพคล่อง
จะติดขัด อุบัติภัยร้ายแรงคงไม่บังเกิดแก่ท่าน
มีบ้างก็อาการหกล้มหกลุกตกเก้าอี้อาจมีของที่อยู่สูง
หล่นใส่ยานพาหนะแต่ก็เพียงทำให้ท่านตกอกตกใจ
ไม่ถึงกับบาดเจ็บ แต่สุขภาพอาจเป็นปัญหาบ้าง
มักเกิดความไม่ปกติบริเวณลำคอ ระบบทางเดินลมหายใจ

โรคที่เกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ หลอดลมอักเสบ หืดหอบ
หากสูงอายุสักหน่อยจะมีแนวโน้มหรือลักษณะบ่งชี้เกี่ยวกับโรคตับ
และโรคหัวใจจะเริ่มปรากฏขึ้นบ้าง
ชาวราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน
ถึง สิบสี่ กรกฎาคม
ท่านมักจะลุ่มหลง
มัวเมาไปกับเรื่องรักใครจอมปลอม
ซึ่งจะนำความเสื่อมเสียมาสู่ท่าน
ขอให้ระวังความรักชนิดลุ่มหลง
อาจเปลืองตัว เสียชื่อเสียง และเสียทรัพย์
มักพอใจในรักชนิดที่ซื้อหาได้ด้วยเงินตรา
ถ้าท่านมีคู่แล้ว

ต้นนี้ไปได้ จะพบรักที่ไม่สำรวม
ทิ้งของดีที่มีอยู่ไปสู่สิ่งใหม่ที่จอมปลอมไร้คุณค่า
ความสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไป งานและความหวัง
จะลดตัวอ่อนตัวลงไปจากเดือนที่แล้ว
หากท่านต้องพึ่งพาอาศัยผู้ใหญ่อยู่ด้วย
หรือยังยืนอยู่ด้วยตนเองไม่ได้จะเข้ามุมอับยิ่งขึ้น
ธุรกิจติดต่อจะทรุดตัวลงไปกว่าเดิม
ไม่ควรคาดหวังใดๆผู้ใต้บังคับบัญชา
จะเกรงใจท่านน้อยลง อำนาจในการบริหาร
ดูเหมือนว่างเปล่าในเรื่องงาน
เป็นระยะที่ท่านต้องรอบคอบทุกเรื่องเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะเรื่องการออกเอกสารลงนาม
ในบันทึกข้อตกลงหรือเอกสารสัญญา
ตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบ ถ้าไม่ครบถ้วนทำให้เกิดความเสียเปรียบ ถูกหลอกหรือถูกโกงได้
การเงินยังไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกับขาดแคลน
สภาพคล่องยังพอมีอยู่บ้าง แต่ก็เป็นไปตามเป้าหมายอยู่บ้างพอสมควร
ถ้ามีรายได้ประจำอยู่แล้วก็จะมีโอกาสซื้อหาสิ่งของต้องประสงค์ได้บ้าง
เงินจากรายได้จรค่อนข้างยากยิ่ง รายได้จากการเสี่ยงยิ่งไม่ต้องหวัง
เงินจะเป็นไปตามงาน งานเพิ่มเงินก็เพิ่มตามเนื้องาน
จะหวังพึ่งผู้ใหญ่ทางการนั้นค่อนข้างยาก หรือไม่ควรหวัง
ท่านต้องตรวจสอบเอกสารการเดินทางให้ดี รวมทั้งเอกสารที่เกี่ยวกับการประกันภัยด้วย
เพราะท่านจะประสบความยุ่งยากกับบริษัทประกัน หลังการเดินทางที่มีอุบัติภัย
หากท่านไม่ได้เดินทางในระยะนี้อยู่กับบ้าน ก็ต้องระวังภัยอันตรายที่จะเกิดจากไฟเป็นพิเศษ
ภัยอาจไม่ได้เกิดกับตัวท่านหรือบ้านของท่าน แต่อาจเกิดที่บริเวณใกล้เคียงและลุกลามเข้ามา
ด้านสุขภาพในช่วงนี้ต้องระวังความผิดปกติของความดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่สูงวัย
หรือมีอาการความดันผิดปกติเป็นเจ้าเรือนอยู่แล้ว ท่านมีโอกาสเป็นโรคปวดหัว
เพราะความเครียดคุกคามอยู่ด้วย
ชาวราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบสี่ สิงหาคม
ชีวิตโดยส่วนรวมของท่าน แม้จะไม่ถึงกับมีความสุขอย่างสมบูรณ์เต็มที่
แต่ก็นับว่าอยู่ในแดนของความสุข ท่านที่เริ่มปลูกต้นรัก แต่ไม่เจริญงอกงาม
ก็จะมีจังหวะที่ดีที่ทำให้รักที่เริ่มเพาะจะงอกงามดีขึ้น
เพศตรงข้ามที่ท่านแอบมองอยู่ จะหันมามองท่านด้วยสายตาไมตรี
เปิดช่องทางให้ท่านได้ปลูกต้นรัก ท่านที่มีคู่ครองแล้ว
แต่สภาพความรักกำลังทรุดหนักหรือตกต่ำลง
รักก็ค่อยๆพลิกฟื้นขึ้นมา กลับมาดีขึ้น
กับคนรัก จะมีแต่ความสุขความสบายที่ได้อยู่ใกล้กันยิ่งขึ้น
ไมตรีระหว่างท่านกับผู้ใหญ่จะมีความเข้าใจกันดีขึ้น
จะผู้ใหญ่ที่ท่านเคยรับใช้หรือเคยสนิทสนมมาก่อน
คอยป้องกันคุ้มครองท่าน หรือคอยช่วยประสานประโยชน์ให้ท่าน
งานค่อนข้างหนักหรือต้องขยายความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น
ผลงานเป็นที่ยอมรับหรือเป็นไปตามที่ท่านคาดหวังไว้
แต่ท่านจะพบกับอุปสรรคบ้างในเรื่องธุรกิจ
การติดต่อจะให้ผลน้อยลง อาจจะหยุดชะงักไปบ้าง
ชั่วคราว ชั่วระยะสั้นๆ
เงินจะเดินตามงาน ท่านจะมีรายได้พิเศษ
หรือได้จากโอกาสหรืองานที่ท่านไม่ได้คาดหวัง
ท่านจะมีเงินใช้ตามสภาพไม่ขาดมือ
หากมีหนี้ก็มีโอกาสใช้หนี้อาจได้ทั้งหมด
พ้นภาระหนี้สินหรือได้ลดหนี้ลงเป็นส่วนใหญ่
แต่ท่านก็ต้องเตรียมเงินไว้สำหรับการปรับปรุง
ต่อเติมบ้านเรือนซึ่งกำลังมีขึ้น
หรือกำลังจะมีขึ้นในวาระข้างหน้าไกลๆนี้
ที่น่าดีใจด้วยจริงๆ คือท่านไม่ปรากฏอุบัติเหตุ
อุบัติภัยรุนแรงอะไร จะมีบ้างก็เพียงเล็กน้อย
เช่น มีดบาดมือ ตะปูตำ หนามเกี่ยว
และอาจได้รับพิษภัยจากแมลงตัวเล็กตัวน้อย
เช่น ยุง ผึ้ง หรือสัตว์เล็กสัตว์น้อย
เช่นตะขาบ แมงป่อง เป็นต้น สุขภาพ
มักมีอาการแน่นหน้าอก ปัญหาเกี่ยวกับเสมหะ
อาการเกี่ยวกับกรดไหลย้อน
ซึ่งยังไม่มีผลรุนแรงต่อท่านในระยะสองสัปดาห์นี้
นอกจากจะทำความรำคาญให้แก่ท่าน
ชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า สิงหาคม
ถึงสิบสี่กันยายน
ขอให้ท่านระวังการขัดแย้งทางคำพูดและความคิดกับคนรัก
ท่านที่มีรักซ้อนรักแซงอยู่อาจจะมีเรื่องให้ร้อนอกร้อนใจ
เรื่องที่ท่านมีรักแบบปกปิด จะก่อปัญหาอึดอัดใจให้ท่านมากที่สุด
ขอให้ยุติกิจกรรมรักซ้อนที่มีอยู่ลงเสียให้เด็ดขาด
ท่านที่ยังไม่มีรัก ระยะนี้ก็จะว่างไปก่อน
ไม่มีปรากฏเกี่ยวกับความรักเข้ามา
เพียงแต่การที่ท่านจะใช้เสน่ห์ชักจูงเพื่อนฝูงไปทำความดี
เช่น กิจกรรมจิตอาสา
ส่วนท่านที่ครองคู่อยู่กันแล้ว รักระยะนี้ปกติค่อนข้างไปในทางสดชื่นดี
มนุษยสัมพันธ์ของท่านไม่ค่อยดีนัก
มีโอกาสสูงมากที่จะผิดกับผู้ใหญ่
มักมีความเห็นหรือแนวคิดไม่ตรงกัน
ควรระวังท่าทีการแสดงออกคำพูดจากับผู้ใหญ่เป็นพิเศษ
กับบริวารร่วมทีมงานก็เช่นเดียวกัน
ปลูกอื่นใหญ่ปลูกไมตรีดีกว่าผ่าน
การงานของท่านปรากฏดีเด่นในประเภทการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม
โดยไม่นึกถึงประโยชน์ส่วนตัว
ญาติมิตรที่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เล็กแล้วห่างกันไป
จะส่งข่าวมาหาหรือกลับมาใกล้ชิดกันเหมือนเดิม
ในครอบครัวและในที่ทำงานไม่ค่อยสงบสุข
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งบริวารและผู้ใหญ่จะแตกร้าวกันเอง
แบ่งฝักแบ่งฝ่ายทำให้ท่านวางตัวยาก
การเงินเดือนนี้ในระยะนี้ไม่ราบรื่น
จะมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดไว้เป็นจำนวนมาก
จนเงินในกระเป๋าแทบจะหมด
ต้องนำเอาเงินเก็บออมออกมาใช้
การเงินรั่วไหล หรือทำเงินหายทั้งกระเป๋า
แม้จะมีเงินได้จรเข้ามาก็รายจ่ายรออยู่อย่างหนาแน่น
จะมีการเดินทางที่มีปัญหาหรืออุปสรรค
มีความลำบากขัดข้องคาดไม่ถึง
เช่นเจ็บป่วยระหว่างการเดินทาง
พาหนะขัดข้องหรือถูกสถานการณ์บังคับให้เปลี่ยนเส้นทาง
ขอให้ระวังภัยธรรมชาติเช่นต้นไม้ใหญ่ กิ่งไม้ใหญ่
ถูกลมฟ้าฝน ไฟโค่นล้มลงมา
ทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บ
ระวังกระเป๋าสตางค์ของท่านไว้ให้ดีเป็นพิเศษ
จะลืมของบางอย่างหรือทำทรัพย์สินสูญหาย
และอาจได้รับภัยทางน้ำหรือมีน้ำเป็นสาเหตุ
สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
จะมีบ้างก็เป็นอาการปวดหัวตัวร้อนเพราะอากาศแปรปรวน
หรืออาการภูมิแพ้ที่ท่านเป็นอยู่แล้ว
ทำให้น่ารำคาญ ปฏิบัติงานไม่ได้เต็มที่
ชาวราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายน
ถึง สิบสี่ ตุลาคม เป็นระยะเวลาที่ท่านเป็นที่สนใจ
และพึงพอใจคนต่างเพศ
ที่ต้องขอให้ระวังคือการเข้าไปพัวพัน

ท้องแล้ว ซึ่งไม่เป็นผลดี
เริ่มรักใครกับคนที่โสดสุดผุดผ่องดีกว่า
อาจมีคนที่ต้องตัดสินใจเลือกหลายคน
ผู้ที่เกิดราศีมีน ราศีกัน ราศีมังกร
ราศีพฤษภ ราศีพิจิก หรือราศีกรกฎ
ตามความประสงค์และความเหมาะสมของท่าน
ถ้าท่านมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วขอให้ระวัง
เสน่ห์ของท่านจะดึงดูดมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทำให้เกิดความยุ่งยากในชีวิตคู่ที่มีอยู่แล้ว
ขอให้ใช้โอกาสมีเสน่ห์นี้กับคู่รักคู่ครองที่ท่านมีอยู่จะมีความสุขกว่า
งานยังคงก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว
ท่านต้องปรับตัวให้กระตือรือร้นขึ้น
มิฉะนั้นจะตามความก้าวหน้าของงานไม่ทัน
ผู้ใหญ่ก็เห็นความสำคัญและมอบหมายงานสำคัญให้ท่านมากขึ้น
และเริ่มแสดงท่าทีเข้าใจท่านอย่างชัดเจนขึ้น
ขอให้ท่านยึดหลักการที่ดี ยึดนโยบายและวินัยขององค์กรไว้
ผู้ใหญ่จะให้ความสนับสนุนท่านอย่างเต็มที่
งานของท่านอยู่ในระยะก้าวหน้าเป็นขาขึ้น
มิตรภาพใหม่ๆอาจมีปัญหาขัดใจกับท่านบ้าง
บางกลุ่มแสดงท่าทีกดดันท่าน หรือแคลงใจท่าน
ขอให้ท่านอดทนต่อการแสดงออกเหล่านั้นของพวกเขา
อาจมีความไม่สะดวกเกิดขึ้นในครอบครัวของท่าน
ตัวอาคารบ้านเรือนหรือสำนักงาน
จะมีการชำรุดต้องซ่อมแซมบ้าง
เรื่องเงินยังคงสภาพคล่อง
เช่นเดียวกับเดือนที่ผ่านมา อาจคล่องกว่า
เพราะได้รับการเกื้อกูลจากผู้ใหญ่
หรือหุ้นส่วน ท่านมีเกณฑ์ที่จะเสียของรักของหวง
ซึ่งอาจชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพการใช้งาน
หรือการเวลา และมีเกณฑ์ทำของมีค่าสูญหาย
มีการรับเงินขาดจำนวนได้รับเงินทอนไม่ครบ
ส่วนสุขภาพท่านจะมีอาการไม่ปกติเกี่ยวกับลำไส้กระเพาะอาหาร
ชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน
หากยังโสดและเพิ่มจริมีรัก จะพบกับอุปสรรคบางประการ
และท่านก็ไม่ควรสนใจอีกต่อไป จะได้รับความไม่สบายใจ
จากการคบเพื่อนต่างเพศในลักษณะเพื่อความรัก
เพื่อนต่างเพศจะนำความเดือดร้อนมาให้สงบไว้สักระยะหนึ่ง
ดีกว่าเริ่มเดินเข้าหาความรักในระยะนี้

รักจะให้คุณหรือผลประโยชน์แก่ท่าน
ถ้ามีอุปสรรคข้อขัดข้องในเรื่องใดๆ
คู่รัก คู่มั่น คู่สมรส
จะให้คำแนะนำและทางออกที่ดีแก่ท่าน

จึงขอให้รักและผูกพันกันในครอบครัวให้ดี
เป็นระยะที่ท่านเองก็แปรปรวน
มักจะขี้หึง ขี้ระแวง หงุดหงิดง่าย
เจ้าอารมณ์และค่อนข้างหาเรื่องขัดใจคนรอบข้าง
ซึ่งไม่เป็นเสน่ห์ทำให้มีศัตรูมากกว่ามิตรภาพยืนยาว
ทั้งที่ระยะนี้ศัตรูตัวจริงของท่าน
อาจจะหายสาบสูญหรือจากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วก็ได้
ท่านควรระมัดระวัง ท่านมีโอกาสสูงมาก
ที่จะขัดใจกับเพื่อนร่วมงานอย่างรุนแรงถึงขนาดไม่ยอมมองหน้ากัน
มิตรภาพใหม่ไม่ค่อยดี มิตรภาพเก่าก็ต้องห่างเหินกันไป
ท่านจะพบว่าศัตรูจะมีอิทธิพลและใส่ร้ายป้ายสีท่านอย่างไร้สาระ
ท่านหวังพึ่งผู้ใหญ่มากนักไม่ได้
เพราะระยะนี้ผู้ที่หวังดีต่อท่านก็กำลังเผ
ชิญกับปัญหาของเขาเองอยู่เหมือนกัน
การเงินเป็นไปตามปกติทั้งรายรับและรายจ่าย
มีรายจ่ายเพื่อสังคมและการกุศลสาธารณะที่ท่านไม่ศรัทธา

โชคดีที่ท่านจะได้ในระยะนี้จะปรากฏในรูปของอสังหาริมทรัพย์
เช่น บ้านเรือน ไร่ นา สวน
ท่านจึงต้องจัดการการใช้จ่ายให้พอดี
ท่านจะลำบากหรือตกอกตกใจเพราะไฟ
เรื่องความร้อนจึงขอให้ระมัดระวังให้ดี
การเดินทางถ้างดเสียได้จะเป็นการดี
ท่านมีเกณฑ์เดินทางบ่อยแต่เป็นการเดินทางที่มีปัญหาและอุปสรรค
เช่น อาจเกิดอาการเจ็บป่วยระหว่างทาง
ถูกหลอกลวงหรือขัดขวางการเดินทาง
หรือพาหนะขัดข้องยิ่งถ้าต้องออกจากบ้าน
ไปค้างข้างนอกยิ่งพบอุปสรรคมากขึ้น
ส่วนเรื่องสุขภาพท่านจะมีอาการปวดหัวตัวร้อน
ไอ จาม หรือภูมิแพ้
หากต้องทำงานโดยละเลยการพักผ่อน
ชาวราศีพิจิกหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบ
พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคม
ความรักกำลังอยู่ในเกณฑ์ดี
จนอาจกล่าวได้ว่าดีเกินไปสำหรับท่าน
ที่มีครอบครัวอยู่แล้ว
ท่านกำลังมีเสน่ห์และเป็นที่หมายปองของคนต่างเพศ
รักจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาแทรกแซง
พัวพันอย่างหลีกเลี่ยงได้ยากถึงยากมาก

ที่จะเริ่มรักกับใครสักคน
ระยะนี้ก็เป็นจังหวะที่ดี
มีปัจจัยเสริมหลายอย่าง
เช่น โอกาสดีที่จะเข้าใจกัน
หรือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือญาติมิตร
ส่วนท่านที่กำลังมีรักอยากแต่งงาน
หรือมีบุตรก็มีจังหวะดีในช่วงนี้
เพราะการเสพสมจะทำการปฏิสนธิที่ดี

ท่านมีโอกาสที่ดีในด้านการงานหรือธุรกิจ
จะชนะการประกวด ประมูล แข่งขันเสนอราคา
การเจรจาเพื่อผลประโยชน์
มีโอกาสได้รับความสำเร็จ
หรือมีผู้ช่วยสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จ
มีโอกาสดีที่จะได้แสดงผลงาน
ซึ่งเกิดจากความสามารถส่วนตัวของท่าน
หากท่านเป็นนักเก็งจังหวะ
สิ่งของที่ท่านกักตุนเอาไว้เก่งกำไร
จะปล่อยออกไปได้มากขึ้น
แต่แม้การเงินจะหมุนเข้ามาดีเพียงไร
ระยะนี้ก็ไม่ควรทุ่มเทในการลงทุนใหญ่ๆ
หรือการลงทุนที่ต้องเอาเงินออกมา
การเงินมีจังหวะค่อนข้างดี
เป็นระยะที่เหมาะแก่การติดตามถามทวงหนี้สิน
ที่มีผู้ติดค้างอยู่ด้วย
หากท่านเป็นหนี้เอกชน

ก็มีโอกาสชดใช้หนี้ได้เป็นส่วนใหญ่
ควรตั้งหลักในเรื่องหาผลประโยชน์ให้ดี
ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง
ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการลงทุน
ที่ได้กระทำไว้นานแล้ว

คือการเข้าใจผิดกับเพื่อนบ้าน

ซึ่งอาจมีเรื่องรุนแรง
ริวารของท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วย
ทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์สิน
ในการดูแลรักษาพยาบาล
ท่านเองอาจมีคดีละเมิด
ประมาทต้องจ่ายเงินค่าชดใช้

แต่ท่านไม่ปรากฏอุบัติเหตุรุนแรง

สุขภาพของท่าน ให้ระวังอาการปวดหัวตัวร้อน อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย
ความดันโลหิตสูงเกินปกติบ่อยๆและโรคกระเพาะปัสสาวะ อาการระบบประจำเดือนผิดปกติ
ชาวราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม
ยังไม่ถึงเวลาท่านที่ยังโสดจะแสดงความรักออกในระยะนี้
อาจไม่มีจังหวะ หรือถึงมีจังหวะก็ไม่ใช่จังหวะที่ดี
ทางที่ดีคือเก็บรักเอาไว้ในอกดีกว่าหยิบยกไปให้ผู้ใด
ระยะนี้รักที่ซ่อนเร้นจะดีกว่าเปิดเผยท่าทีออกมา
ถ้ามีรักรู้ใจกันอยู่แล้ว ก็ไม่ควรแสดงออกให้ใครรับรู้กัน
ในระยะนี้เพราะจะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางได้
งานจะผูกพันกับสมาคม หรือการเดินทาง การปฏิบัติงาน
จะนำพาท่านไปคบหาสมาคมกับมิตรภาพใหม่ๆ
แต่กับญาติพี่น้องโดยเฉพาะผู้ที่อาวุโสกว่า

ขัดแย้งกับท่าน ไม่ควรทำสัญญาหรือตกปากรับคำกับใคร
โดยที่ท่านยังไม่มั่นใจว่าจะทำตามสัญญานั้นได้
แต่กับสัญญาหรือข้อตกลงที่พูดหรือทำไว้แล้ว
ก็ขอให้รับปฏิบัติตามคำพูด รักษาคำพูด
ทั้งนี้รวมทั้งคำบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
หากไม่ระมัดระวังเรื่องนี้ท่านจะได้รับผลที่ไม่ดีติดตามมา
การเจรจา การติดต่อมีโอกาสประสบความสำเร็จ
รวมทั้งผู้ใหญ่จะสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมในเรื่องงาน
จะมีติดขัดบ้างโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง
ซึ่งมักมีเหตุขัดข้องให้ต้องเลื่อนออกไป
การติดต่อและการเจรจา
จะมีปัญหาทำให้เกิดการล่าช้าไป การเดินทางไกลไปต่างประเทศ
ก็อาจมีการเลื่อน ปัญหาด้านรายจ่าย
ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะรายการจ่าย
เกี่ยวกับบุตรหลานและบริวาร รวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับโครงการต่างๆ
ที่มีความจำเป็นต้องใช้สตางค์ขอให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆ
ระยะนี้ท่านจะต้องมีความทุกข์เกี่ยวกับปัญหาการเงินอย่างแน่นอน
แต่ยังดีที่ท่านออมเงินสดไว้ได้มาก ความลำบากเรื่องการเงิน
จึงไม่รุนแรงนัก ระวังจะถูกเพื่อนบ้าน
หรือสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านก่อความรำคาญให้แก่ท่าน
หรืออาละวาดส่งเสียงดัง หรือวางของขัดขวางทางเข้าออกบ้านของท่าน
ในส่วนของสุขภาพ ระยะนี้อากาศและสิ่งแวดล้อมจะแปรปรวน
ท่านจะมีอาการป่วยไข้เล็กน้อย นอกจากนี้
ญาติสนิทมิตรสหายเพศตรงข้ามของท่าน
ก็อาจป่วยไข้ หรือถูกสัตว์กัดต่อยเดือดร้อนถึงท่านเช่นกัน
ชาวราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบ
มกราคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ เป็นระยะที่ความรัก
กำลังเข้าสู่เกณฑ์ดี ถ้ายังโสดบริสุทธิ์
จะพบรักที่สดใสกับชาวราศีกรกฎ
มังกร มีน พฤษภ กัน พิจิก
ซึ่งอยู่ในเพื่อนสนิทต่างเพศ หรือเพื่อนสนิทต่างเพศ
แนะนำคนดี คนน่ารักมาให้ ถ้ามีรักแล้วไม่ว่าจะเป็นคู่รัก คู่มั่น หรือคู่ครอง หากมีปัญหาขัดใจไม่ลงตัวกันอยู่ก่อนหน้านี้ ปัญหาดังกล่าวจะค่อยๆคลายไป รักจะก้าวหน้าขึ้นระดับหนึ่ง มีการทาบทามสู่ขอตบแต่งกัน ถ้าเป็นคู่กันอยู่แล้วก็จะมีทายาท
หรือมีทายาทเพิ่มจึงล้วนเป็นข่าวดีแต่ก็มีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกับคนต่างเพศอยู่บ้าง
ท่านจะได้รับความร่วมมือจากคนใกล้ชิด เพื่อนร่วมงานทั้งในเรื่องความรักและเรื่องการงาน
เป็นการสนับสนุนที่จริงใจและแข่งขัน
ท่านที่ต้องการเพื่อนร่วมงานหรือคนรับใช้เพิ่ม
ก็มีญาติมิตรชักจูง
คนดีๆมาให้จะได้คนรับใช้ที่ซื่อสัตย์และฉลาดเข้ามาร่วมงาน
หุ้นส่วนต่างเพศและคู่ครองจะให้ความร่วมมือกับท่านอย่างดียิ่ง
ท่านมีงานเข้ามามากขึ้นต้องรับภาระงานมากขึ้น
แต่ก็ยังคงแบกรับงานเหล่านั้นได้อย่างสบาย
โดยโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์จากงานทั้งเก่าและใหม่ยังคงดีอยู่
การติดต่อค้าขายทางไกลหรือการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศจะมีความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง
มีแนวโน้มที่จะทำให้เครดิตและชื่อเสียงของท่านดีขึ้นในระยะยาวอีกด้วย
การเงินมีใช้จ่ายคล่องมือดี แต่ไม่ถึงกับฟุ้งเฟ้อได้นัก
ท่านอาจจะได้ลาภเป็นเงินสดก้อนหนึ่งที่พี่น้องสนิท
หรือเพื่อนรักสนิทนำมาให้ หรือคนกลุ่มนี้นำลาภที่ไม่ใช่เงินสดมาให้
ท่านมีโอกาสได้ลาภที่มิได้คาดฝัน ได้ลาภลอย ไม่ใช่การพนันหรือเสี่ยงโชคใดๆ
ท่านไม่ต้องกลัวเรื่องอุบัติเหตุ หรืออุบัติภัยที่รุนแรง
ขอเพียงอย่าประมาทในการขับขี่หรือโดยสารยวดยานพาหนะเท่านั้น
ส่วนปัญหาสุขภาพจะมีบ้างก็เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ
เช่นเวียนหัวมืดหน้าตาลายอย่าฝืนขับรถขับเรือ
ถ้ารู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรงเป็นอันขาด
สุขภาพที่ไม่สมบูรณ์จะนำไปสู่อุบัติเหตุ
ราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
ถึง สิบสี่ มีนาคม ถ้ายังโสดจะได้รับสิ่งของสวยงาม
มีความหมายหรือมีค่าที่มีผู้นำมาให้
เพื่อขอเริ่มไมตรีสวาทจากท่าน
โดยมากผู้ที่ส่งของมาขอเริ่มไมตรีนี้
จะเป็นคนที่เกิดราศีสิงห์ กุม เมษ มิถุน ตุล ธนู
ขอให้ท่านรับไว้ทั้ง
สิ่งของและไมตรีจิต
ตอบสนองเขาเป็นอย่างดีด้วย
ท่านกำลังจะโชคดีในเรื่องความรัก
และถ้ามีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว
คู่ของท่านให้ลาบอาจเป็นโดยทางอ้อม
เป็นสิ่งของมีค่าหรือข่าวดี
เช่นข่าวการตั้งครรภ์เป็นต้น
เป็นช่วงเวลาที่ท่านสามารถที่จะลงทุน
เริ่มต้นในการทำงาน
สิ่งที่นำไปแล้วจะได้รับผลตอบรับที่ดี
หรือปรากฏกำไรไม่ในรูปโอกาสดี

ท่านจะรู้สึกว่าปริมาณงานเพิ่มขึ้น
ท่านจะมีความพอใจ
สนุกกับการทำงาน
ในเนื้องานอาจทำให้เกิดการสมาคมใหม่ๆ

หรือมีการเดินทางเกี่ยวกับการค้า

มีลูกค้าเข้าร้านหนาตากว่าปกติ

จะเมตตาช่วยเหลือท่าน
ถ้าท่านเป็นเจ้าหนี้
มีโอกาสดีที่จะติดตามถามทวงหนี้จากลูกหนี้ได้ง่าย
เพราะเป็นจังหวะที่ลูกหนี้ของท่านกำลังมีทรัพย์
หนี้สินที่คิดว่าศูนย์ไปแล้ว

ทวงถามกลับมาได้โดยง่ายขึ้น
หรือมีโอกาสได้รับชำระหนี้

เขาหายสาบสูญไปแล้ว
จะมีรายรับเพิ่มดีเด่น

โชคลาภจะปรากฏขึ้นหลากหลายรูปแบบ

อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์

ซึ่งขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้

และจะมีลาภแปลกๆ
หรือมีคุณค่าศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย
มีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเอกสารอยู่บ้าง
แต่ท่านทำงานอย่างพินิจพิจารณา
ให้รอบคอบก็จะพ้นเคราะห์ไปได้
ไม่ควรแต่งกายด้วยเครื่องประดับราคาแพง
ไปอวดผู้คนจะเข้าตาโจร
สุขภาพของท่านปกติดี
แต่ผู้ใหญ่ของคู่ครองจะเจ็บไข้
เป็นเหตุให้ท่านพลอยกังวลใจไปด้วย
ชาวราศีมีน
หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า มีนาคม
ถึง สิบสี่ เมษายน

เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนต่างเพศ
อยู่ดีๆก็มีคนมารุมรัก
ทั้งคนโสด คนม่าย
และคนมีครอบครัวอยู่
ถ้ามีโอกาสเลือกคนที่ดี

รักคนที่มารักเราดีกว่า
คนที่น่าสนใจในระยะนี้ของท่าน
จะเป็นคนที่เกิดในราศีกัน

หวังว่าท่านจะเลือกได้คนที่ถูกใจ

แต่ถ้าท่านมีคู่อยู่แล้ว

จะเป็นคนที่เป็นมือที่สาม
น่ารัก น่าชื่นใจ
เข้ามาเป็นมือที่สาม
ทำให้ชีวิตคู่ที่มีอยู่
เกิดร้าวรานได้ง่าย

เพื่อนเก่าที่ห่างเหินกันไปนาน
จะกลับมาติดต่อกับท่านอีก

ยังมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องสังคม

จะแสดงเจตนาดีต่อท่าน
ความยุ่งยากปัญหาอุปสรรคต่างๆ
จะมีผู้ช่วยสะสาง

แต่กว่าจะราบลื่นลงตัว
ก็คงต้องถึงเดือนเมษายน

ไม่เหมาะที่จะรับคนใหม่เข้ามาอยู่อาศัยในบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นฐานะผู้อาศัย

เพราะเป็นจังหวะไม่ดี
ระยะแรกอาจดูราบรื่น

เขาจะนำเรื่องชวนกังวลใจมาให้

จะทำให้ท่านได้ลาภหลากหลายรูปแบบ
และต่างกรรมต่างวาระกัน
จะได้ลาบจากผู้ใหญ่ของเพื่อน

จะให้ลาภอันได้รับเงินสดก้อนหนึ่ง
จะเกิดการแตกร้าวในหมู่คณะทีมงาน

รอบครัวอย่างค่อนข้างรุนแรงทำให้ท่านรำคาญใจ และวางตัวยากกว่าพวกเขาจะประสานกันได้
ท่านมีเกณฑ์ทำเครื่องประดับหรือของมีค่าหาย หรือมีเหตุให้ต้องสูญเสียไป
ที่ต้องระวังให้มากคือเรื่องสุขภาพถ้ามีเกณฑ์เจ็บป่วยอาจถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
ดังนั้นถ้ามีอาการผิดปกติเล็กๆน้อยๆควรไปพบแพทย์อย่าซื้อยากินเองหรือรักษาเอง